อะสาวโสดมาทางนี้เลย

แหมเรื่องของเรื่องที่ต้องเรียกสาวโสดเพราะว่า

จะหาคู่ได้หรือไม่
ให้ดูให้ดูทำไมต้องยกมือถือมา
แล้วพูดคุยกับรูปปั้นแบบนี้

เรื่องของเรื่องแม่สาวคนนี้ไปขอ

ดนบันดาลจิตใจให้เขามารักหนูที

ใครก็ผู้ชายที่อยู่ในมือถือ

นี่ครับพระนางจิรประพา
ก็คือกษัตริย์หญิงแห่งเมืองล้านนา
เปิดแบบซูมให้ดูชัดเลยนะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยพระนางขึ้นชื่อ
เรื่องของการดนบันดาลความรักให้กับสาวโสด
เขาว่ากันอย่างนี้นะครับว่าพระนางจิรปภา
ประดิษฐานอยู่ที่วัดโลกโมลีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่ถูกยกให้พระนางเนี่ยเป็นเทพแห่งความรัก

ตามประวัติพระนางเนี่ยรักพระสวามี
รักบ้านเมืองและรักประชาชนอย่างมาก
พอถึงวันแห่งความรักหรือว่าวันสำคัญต่างนะ

มาเลยมากันที่นี่บนบานสารเก่าขอคู่รักจากพระนาง

อย่างเช่นสาวคนนี้

คนนี้นะคะคุณแม่จำหน้าไว้นะคะแม่

ขอขอบคุณ ติ๊กต๊อก นี้ที่มาเล่าเรื่องราวให้เราฟังคุณไอซ์อาซากิด้วยนะครับ ค่ะแล้วน้อง